ใบอนุญาตขายใบอนุญาตอะไรนะ ใบอนุญาตขาย ช่องสามด้วยค่ะ ช่องสามคืออยู่หนาหมู่ แจกเลย
ของคุณ

แล้วค่ะซึ่งอยากจดเนี่ย ค่ะตัวนี้เป็นใบที่ ตกแดงแล้วก็สำหรับเนาะใบใบนี้ของเราไว้
จะให้อายุใช้ก่อนเป็นเก้าสิบ
ผู้ป่วยที่ที่มาจดแจ้ง ในช่วงนี้นะฮะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะก็ต้องมีใบรับรองจากแพทย์นะฮะ ที่ว่ามีโรคประจำตัวนั้นๆจริง นะครับเช่นเป็นโรคมะเร็งจริง

ความดันเป็นโรคหอบหืด นะหรือเป็นโรคลมชักต่าง
แล้วก็นำผลิตภัณฑ์กัญชานั้นมาด้วยไม่ว่าเป็นน้ำมันกัญชา
หรือใบกัญชาแห้งต่างๆเนี่ยมาแสดงให้กับทาง
เราก็จะ จดแจ้งว่าท่านเนี่ยได้มีกัญชาอยู่ในการครอบครอง นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นหลักฐานที่ต้องเอามานำแสดงครับ
ผู้ป่วยที่ไม่มีกัญชาก็ไม่เราก็ไม่รับจดแจ้ง
เพราะเหตุว่าท่านบอกว่าท่านป่วยท่านอยากจะใช้กัญชา
ซึ่งผมได้แจ้งไปแล้วว่าท่านรอเวลาที่
มีคุณหมอสั่งใช้และโรงพยาบาลก็มีกัญชาที่จะจ่ายมาให้ท่านด้วย
น้ำมันกัญชาต่างๆเหล่านี้มันก็จะ มันมันก็จะปลอดภัยสำหรับท่าน
แล้วก็ท่านก็มีโอกาสได้ใช้ นะ
ไม่ต้องรีบฮะตรงนี้มีโอกาสได้ได้ใช้แน่นอนนะ